วันนี้มีอีกหนึ่งพิธีชาปนกิจศพเกิดขึ้น
สำหรับเหยื่อที่เสียชีวิตจากเหตุปล้นร้านทอง

มีพิธีชาปนกิจศพของนางสาวธิดารัฐ
พนักงานร้านทองที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
เลื่อนเวลาจากบ่ายสามโมงมาเป็นห้าโมงเย็น

กับผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย

ขอขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับผมก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ดำเนินการไปแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ทางเพื่อนของนางสาวธิดารัฐ
รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับได้เดินทางเข้ามา
ร่วมแสดงความอาลัยอย่างไม่ต่ำกว่าสองร้อยชีวิตนะครับ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางคุณพ่อและคุณแม่ของนางสาวธิดารัตน์นะครับ
ซึ่งท่านทั้งสองคนนั้นยังอยู่ในสภาพที่เสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
และยังคงทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมครับพิธีชาปนกิจศพนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวางนะครับ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีพนักงานสาวร้านทองทางญาติได้นำศพมาตั้งประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดศรีธรรมโสพล
โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
โดยเฉพาะพันตรีสุรกิจและนางปรุงจิตทองทิพย์พ่อและแม่ของนางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์
ที่ยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกสาวอย่างกระทันหัน
โดยพ่อและแม่ของนางสาวธิดารัฐยอมรับนะครับว่ายังคงเสียใจ
โดยตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ยังคงนอนหลับไม่สนิทคิดถึงลูกสาวและ
คิดถึงจิตใจคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรเพราะลักษณะการก่อเหตุนั้นรุนแรงเกินกว่าที่จะรับได้ ยอมรับว่าคดีนี้นะครับยังคงมีความกังวลใจเรื่องของความปลอดภัยในครอบครัวนะครับเพราะคนร้ายก็ยังคงหลบหนีอยู่
คนร้ายตลอดทั้งวันและทั้งคืนและหากตำรวจจับกุมตัวได้นะครับอยากให้ตำรวจจับตายเพราะหากจับเป็นกลัวว่าคนร้ายจะหลุดพ้นจากคดีและคนร้ายจะไม่มีสามัญสำนึกและย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ลองไปฟังเสียงของคุณพ่อและคุณแม่ของนางสาวธิดารัตน์กันครับ การจับตายนี่ มันก็สมควรเพราะว่าถ้าถ้าติดคุก
ติดคุกไปเขาออกมา คนนี้คนแบบนี้นะ
ขณะที่นายชัชวาลมังวงนะครับสามีของนางสาวธิดารัตน์วันนี้นะครับยังอยู่ในสภาวะจิตใจย่ำแย่
ไม่พร้อมพูดจาถามตอบใดๆในขณะนี้นะครับ
สำหรับผู้ที่มาร่วมงานชาปนกิจศพนางสาวธิดารัตน์นั้น
ประกอบไปด้วยทางกลุ่มของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
ที่มาเป็นประธานในพิธีนะครับ
รวมถึงมีเพื่อนร่วมงานจากล้างทองสาขาต่าง
กลุ่มผู้บริหารห้างสรรพสินค้าและชาวบ้านที่ทราบข่าวครับ
ร่วมมาแสดงความอาลัยไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนครับ
ครับคุณผู้ชมครับและอย่างที่ผมบอกนะครับว่า
บรรยากาศภายในงานนั้นนอกจากจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วนะครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าหดหู่ก็คือว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของนางสาวธิดารัตน์ด้วย
ซึ่งหากนางสาวธิดารัฐยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ
ก็จะมีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ
โดยวันนี้เนี่ยทางญาติได้นำเค้กวันเกิดนะครับ

แล้วก็ได้มีการเป่าเค้กให้กับนางสาวธิดารัฐ
พร้อมกับเป็นการส่งดวงวิญญาณของนางสาวยิ่งลักษณ์

และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่วัดศรีธรรมโสพลจนถึงขณะนี้
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกครอบครัวเลย
ใช่นะครับตัวสามีของนางสาวธิดารัฐก่อนหน้านี้
เปิดเผยออกมาบอกว่าสิ่งที่ทำใจยากที่สุด

วิ่งเล่นที่วัดอยู่ทุกคืนทุกวันเลย
พอเห็นรูปแม่ที่ตั้งอยู่หน้าศพเนี่ย
ก็ร้องไห้หาแม่บอกขอดูในโรงศพได้ไหม

ก็ไม่รู้จะให้ลูกดูได้ยังไง

เพราะว่าลูกบอกว่าแม่อยู่ในโรงศพเหรอ
ได้แต่บอกว่าแม่ไม่ได้อยู่แม่ไปทำงานนะครับ
นี่คือสิ่งที่ทางครอบครัวของนางสาวธิดารัฐบอกว่า

เมื่อลูกของนางสาวธิดารัฐถามถึงแม่ตลอดเวลานะครับ
คุณผู้ชมครับในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความร่วมมือประชาชน
ในเส้นทางบายพาสในคืนวันเกิดเหตุ
คือวันที่เก้าคือในวันที่เก้ามกราคม
บอกว่าใครที่พอจะมีภาพ
หรือใครที่มีกล้องหน้ารถและบันทึกภาพท้องถนนแถวนั้นไว้ได้นะฮะ
ให้เป็นเบาะแสเอามาแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย

คือใครผ่านไปแถวนั้นช่วงเวลาประมาณนั้นเนี่ย
ช่วยลองกลับไปย้อนดูกล้องที่ติดในรถหน่อย
จากภาคประชาชนนะฮะแล้วก็ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ภาพกล้องวงจรปิดเส้นทางที่พยานแจ้งเบาะแสคนร้ายเข้ามา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณร้านขายของชำซึ่งพบว่าเมื่อเวลา
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของคืนวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อย
วันเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่ผ่านมาในเส้นทางนี้อย่างรวดเร็ว
โดยเพราะว่าจุดนี้เป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปทาง
โรงพยาบาลอานันทมหิดลและศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ
มันสอดคล้องกับข้อมูลที่แหล่งข่าวผู้หญิงคนหนึ่ง

เปิดเผยออกมาว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแยกแยกหนึ่ง
แล้วก็รู้สึกว่าคนร้ายจะมุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ในขณะที่คนร้ายหันมาประจันหน้ากับเธอด้วย
จำได้ใช่ไหมฮะพยานผู้หญิงคนนี้นะครับ
สำหรับถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางลัดเลาะ
สามารถออกไปยังอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก
ในเขตอำเภอเมืองลบบุรีได้อีกด้วยนะฮะ
ก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยออกมาบอกว่า
คนร้ายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ไปทางแยกโพเก้าต้นใช่ไหม

ซ้ายมันจะเลี้ยวซ้ายไปสระบุรีอ่างทอง

กับเบาะแสที่ประชาชนแจ้ง
ขณะเมื่อวานนี้ขออภัยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะฮะ
พลตำรวจตรีนัทพลสุขรสร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดรบบุรี

เพราะตอนนี้นะคุณคือหัวหน้าชุดสืบสวนคือพลตำรวจตรี
ขออภัยคือรองพบตร.
พลตำรวจ พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เปลี่ยนแล้วเป็นพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

แต่คนที่จะให้ข่าวได้ก็คือผู้การจังหวัด
พบตรบอกให้ผู้การจังหวัดเป็นคนให้ข่าวกับสื่อมวลชน
ดังนั้นผู้การจังหวัดก็เปิดเผยออกมาว่า
ความคืบหน้าคดีคนร้ายชิงทองที่ห้างโรบินสันเนี่ย
แล้วก็ยิงผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บและเสียชีวิต
ช่วงเช้ามีการเรียกประชุมชุดทำคดีในระดับพื้นที่สพเมืองรบบุรี
เพื่อเร่งรัดการปฏิบัติงานให้เข้มข้นขึ้น
ระวังความปลอดภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ ตอนนี้มีการจัดกำลังชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่หาข้อมูลต่างๆ อย่างเข้มข้น ส่วนข้อมูลในการสืบสวนสอบสวน
ได้รับข้อมูลจากประชาชนที่ส่งมาให้ตรวจสอบจำนวนมากนะครับ

ล่าสุดตำรวจสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
และพยานแวดล้อมรวมเกือบยี่สิบปาก

คือตำรวจบอกยังมีพยานที่ต้องสอบปากคำเพิ่มอีก
แล้วก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จากลบบุรีไปถึงจังหวัดข้างเคียง
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าคนร้ายรู้เดี๋ยวมันหลบหนีไปอีกนะฮะ

จากทั่วประเทศเข้ามาช่วยทำคดีนะครับ

กำชับเร่งรัดให้รวดเร็วมากขึ้น
ตามคำแนะนำของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพบตรที่ได้กำชับไว้
ซึ่งตอนนี้การสืบสวนมีความคืบหน้าไปมากนะครับ

หรือเข้าไปตรวจค้นในค่ายทหารตามกระแสข่าวที่ออกมา
เพราะก่อนหน้านี้โอ้โหมันมีข่าวออกมาเยอะเลย
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นชายุสามสิบห้าถึงสี่สิบปีรูปร่างสันทัศน์
ว่าเป็นทหารนอกราชการได้รับการฝึกใช้อาวุธปืนพกสั้นยุทธวิธีอย่างคล่องแคล่ว

ซะจนแบบว่าเขาต้องรีบมาแสดงความบริสุทธิ์เลยนะครับ
ตอนนี้ทางผู้การจังหวัดบอกยังไม่มีการจับกลุ่มนะครับ
แต่อยากขอความร่วมมือจากประชาชน

คนที่ใช้เส้นทางถนนบายพาสวันที่เก้ามกราคม
เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ขอให้ช่วยดูภาพจากกล้องหน้ารถของท่านหน่อย
หากพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
ช่วยส่งข้อมูลให้กับตำรวจในการตรวจสอบทันทีนะครับ
ขอเรียนยืนยันว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ
มีความคืบหน้าไปมากแล้วประเด็นนะครับ

พี่น้องประชาชนนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
ท่านผู้ใดที่ใช้เส้นทางถนนบายพาส

วันที่เก้ามกราในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ

ท่านมีกล้องหน้ารถเนี่ยท่านช่วยดูหน่อยนะฮะ
เผื่อมีภาพมีอะไรที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับคนร้าย

ขอให้แจ้งมานะฮะขอให้แจ้งมานะครับ
ท่านจะส่งไฟล์มาหรือจะแจ้งมานะครับ
เราก็จะไปเอาข้อมูลเพื่อมาใช้ในการดำเนินการ

หากร้านทองหรือว่าโรงรับจำนำเนี่ย

หากมีการนำทองคำที่มีสัญลักษณ์
อยู่ตรงข้อของสร้อยทองนะ
หากพบว่ามีการนำไปขายที่ไหน

ซึ่งอาจจะเป็นทองของกลางที่คนร้ายขโมยไป
ส่วนที่มีการแชร์ภาพรูปใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งในโซเชียล
คือตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนร้ายตัวจริง

ตอนนี้นะฮะทางผู้เสียหายก็ไปแจ้งความดำเนินคดี

คุณเอกทวีปคงคาวาบรีอายุสามสิบหกปี
คนนี้คือผู้เคราะห์ร้ายใช้คำนี้ดีกว่า

ใช่นะฮะบอกว่าคนนี้แหละเป็นคนปล้นทองที่จังหวัดลบบุรี
เพราะมีการเชื่อมโยงไปถึงเหตุป้นทอง
ที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเขาเคยก่อเหตุจริงนะครับ
แล้วทีนี้คนก็ไปเชื่อมไปโยงกันใช่ไหม
ตอนปีห้าหกเขาก่อเหตุที่บิ๊กซีย่านลาดพร้าวได้
ได้ทองไปมูลค่าหนึ่งล้านบาท
และเขาก็ทำร่วมกันกับพวกสามคน
ใช้อาวุธปืนในการปล้นทองเหมือนกัน

ติดคุกไป สิบเอ็ด ปี ลดโทษลงมาเหลือ เจ็ด ปี

ที่สุดเขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้ว
เขาไปรับใช้กรรมอยู่ในคุกมาเจ็ดปี

ตอนนี้เขาก็ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อที่จะให้มีการลงโทษผู้ที่แชร์ไปด้วยนะฮะ
ทางตำรวจชุดสืบสวนของลบบุรี

เรื่องแชร์เนี่ยคือหลายคนเข้าใจแหละว่าอยากจะช่วยเจ้าหน้าที่

หรือว่าสื่อหลักหรือเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้มีการเปิดเผยเนี่ย

เพราะว่าคุณไม่รู้เลยว่าภาพที่คุณแชร์ไปหนึ่งภาพ

และมันทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยนะ

แล้วก็ชุดสืบสวนของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

นี่แหละฮะหัวหน้าทีมคลี่คลายคดีครั้งนี้
ส่วนหนึ่งมาจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

วันนี้ได้จัดกำลังร่วมกันที่หน้ากองกำกับการ
สืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี

นี่ระดมกำลังมาเยอะเลยนะ
โดยแบ่งงานกันออกเป็น สาม ทีมหลักนะครับ

ตรวจสอบรุ่นทะเบียนผู้ครอบครองปืน
ที่สองดูเรื่องรถจักรยานยนต์

แล้วก็ตำหนิรูปภัณฑ์ของรถที่เห็นได้ชัด
ที่สามจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ทั้งก่อนและก็หลังเกิดเหตุที่คนร้ายใช้หลบหนีนะครับ

ของเหตุชิงทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะครับ